ผู้ชายคลั่งไม่ว่าจะคลั่งด้วยอารมณ์อะไรก็แล้ว
แต่ส่วนร้ายจะไปทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้าน
คนในครอบครัวใช่ไหมคะแต่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าบังสัน

เวลาเขาอยากระบายอารมณ์ดูคลิปนี้ค่ะ

โอ้ สัตเตสัตตา
ขอศักดิ์สิทธิ์นำพุทธายะ

เหลือสองฝา

พลุะ
ธุ

ยิงรัวนะ ไปทายะตรงนี้ไป
นี่ โอ้โห

เป็นมุสลิมแต่สัพเพสัตตาและสาธุพุทโธนโมพุทธายะได้

ดีค่ะนะคะทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น
โอเค นี่เขาไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะเห็นไหมคะ
พฤติกรรมนี่พฤติกรรมจะแสดงออกมา
ตามหนังภาพยนตร์ที่ดูในห่วงเวลานั้นหรือจะร้องเพลง
แล้วแต่ละเพลงที่ไปดูคอนเสิร์ตหรือได้ฟังมาตามช่วงเวลานั้น

งงไหมคะ แล้วพี่คิดว่าเขาสติสมประกอบป่ะถ้าดูจากคลิปอะ
น่าจะไม่ค่อยนะ ไม่เลยค่ะไม่ใช่
คนในพื้นที่บอกว่าบังซานเนี่ยเป็นคนปกติพูดจารู้เรื่อง
แต่ชอบดูละครแอคชั่นเช่นเสือสังฟ้าโคมแฝก
พอดูแล้วก็จะอินไปกับหนังละครเรื่องนั้นแล้วก็แสดงอาการ
ตามท่าทางเห็นไหมคมแฝกอันนี้คมแฝกคมแฝก
อ๋อนี่หนังคมแฝกแล้ว อันนี้คมแฝกแล้วค่ะอันนี้คมแฝกแล้วค่ะนี่ค่ะ

เพราะตอนนั้นลูกชายไม้ตะพดผมก็ไปหาไม้มาถือเป็นไม้ตะพดเหมือนกัน
บังเบิร์ตก็ไม่แบกไม่แปลก นะคะ โอเคโอเค
คุณผู้ชมทีนี้คุณเฟิร์นเป็นคนถ่ายคลิปนี้อันนี้เริ่มร้องเพลง
ไปดูเพลงมา ครับ ไปดูเพลงมาไปดูคอนเสิร์ตมาก็จะร้องเพลง
เพลงนี้ที่เพิ่งได้ฟังผ่านหูมาเนี่ยให้พ่อค้าแม่ค้าร้านรวงต่างฟัง
คุณเฟิร์นเป็นคนถ่ายคลิปมาแล้วถามว่าคุณเฟิร์นไอ้คลิปเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
คุณเฟิร์นบอกว่าเกิดที่ตลาดโต้รุ่งสตูนที่ตำบลพิมารตัวเมืองสตูนเลย
ตัวคุณเฟิร์นตอนแรกไปอยู่หัดใหญ่สงขลาเพิ่งจะกลับมาบ้านที่สตูน
เห็นครั้งแรกบังซาเนี่ยรู้สึกแปลกใจตอนแรกคิดว่าบังซาเนี่ยเป็นคนเอ๊ะโทษนะคะ
สติไม่สมประกอบหรือเปล่าแต่พอไปถามพ่อค้าแม่ค้าว่าเอ๊ะบังซานเป็นใคร
เขาแบบแปลกนะ ไปสอบถามแม่ของตัวเองด้วยคุณเฟิร์นบอกถามแม่ด้วยนะ
แม่บอกเอ้ยมันปกติ ปกติที่เขาจะเป็นแบบนี้เขาไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยทำร้ายร่างกาย
ครอบครัวของบังสันเหรอเขาดูอารมณ์ดีทุกคนเลยเหมือนกันนะ
คนแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้านะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดโต้รุ่ง
บอกเหมือนกันเลยบอกว่าใช่ค่ะบังซานเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ
แต่งตัวสะอาดสะอ้านจนเป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดโต้รุ่ง
และที่สำคัญน่ารักมากมีน้ำจิตน้ำใจมีน้ำจิตน้ำใจยังไง
ช่วยยกของต่างไม่เคยคิดร้ายไม่เคยทำร้ายใคร
หรือถ้าเกิดว่าบังซันอยากกินอะไรก็จะซื้อให้ เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เห็นในคลิปอะมีข้าวกล่องส่งให้ไปทายะตรงนู้น เออนะ ฮะเออ ครับเออเออครับ โอ้ เออให้ ให้นะรู้จัก กันดี อะไรฮะ ครับค่ะนะคะอยากฟังไหม คนในพื้นที่เล่าถึงบังซัน พูดถึงบังซันเชิญค่ะ

มาตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็มาแสดงหนังไปเลยเป็นแบบกูเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ว่ามึงทรยศพ่อกูกูจะต้องตามไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ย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
ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ไม่ไม่มีไม่มีไม่ใช่พิษไม่ใช่ไม่ไม่เป็นภัยต่อสังคมครับ
เพียงแต่ว่าแก เพ้อ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ควบคุมสติไม่ได้แต่ไม่ได้ทำร้ายใคร
แต่ว่าเวลามีของอะไรมาตอนเย็นแกก็จะช่วยเขาเขาก็ให้กินขนมอะไรอย่างเนี้ย
บางทีก็ได้ปืนเด็กเล่นมาก็ยิงปั้งปั้งแต่เดี๋ยวนี้ไล่ลิงบ้างอะไรบ้างแสดงเป็นพระเอกมึงทรยศกูอะไรอย่างนั้นเออไปตามตาม บทบาทสมมุติแสดง ได้ทุกบทบาทเพราะฉะนั้นพี่พจน์อานนท์พี่อุ๊บวิริยะ ค่ะนะ เออ โอ้ต้องหา แล้วต้องพุ่งหาแล้วนะ อ่า นอกจากบังซันก็ชอบพี่สุรชัยไหมแก
ว่าพี่เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของบังซันเลยนะพี่จำได้หมดเลยว่าบังซันร้องเล่นอะไร ฮะบังซันเขามีเป็นคนมีเรื่องราวแต่ว่า ค่ะจำได้หมดทุกบทบาทด้วย